คุณผู้ชมข่าวนี้ขอร้องเพลงหน่อยได้ไหม สิบแปดปีแห่งความรักอังอังอังอังอัง อังอัง อัง เนี่ยขอร้องเป็นสิบแปดปี เพราะ ว่า อะไรเ กิด แบบนี้นะคะเพราะอยากจะให้กำลังใจพี่หนุ่มกรรชัยของเรา เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชม ได้ เขามีแต่สิบหกปีนะพลอย เออ ทำไมอะ ทำไมสิบแปดปี ฮะ อืม

เกลียวกราวเลยเนี่ย ใช่เขาเคยเป็นนายแบบด้วย สมัยนั้นพี่หนุ่มเขาเป็นพระเอกนะ

เป็นเอฟซีติดตามพี่หนุ่มอยู่ตลอดเลยค่ะ

ด้วยกันเนี่ยเอาภาพสมัยเดียวกับที่พี่หนุ่มเขาโพสต์ไว้นั่นแหละ
ขยี้ขยี้ขยี้ให้สะอาดเพิ่มอีกรอบนึง

มีหนวดแล้วเด้อ

หรือจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่อยู่ในฉากฉากหนึ่งของละคร
แหมตอนนี้นี่พี่หนุ่มเขาเป็นแบบพ่อหมีสายจ้ำม่ำนะภาพเมื่อสักครู่
ถ้าคุณผู้ชมเห็นทันนะ

นี่ใช่น้องมายูหรือเปล่า

ว่าไหมว่าเหมือนกันไหมไหนก็ไหนละมาถึงขนาดนี้เราทำภาพเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดไปเลยนี่
มาสิบแปดปีการเวลาและแรงดึงดูดของโลกทำอะไรพี่หนุ่มไม่ได้เลยจริง
หล่อขึ้นไหมอะเชอรี่ว่าหล่อขึ้นไหมเรือนขวัญว่าหล่อขึ้นไหม
หลอกคนละแบบหลอกคนละแบบเจอตัวจริงหลอกในรูปในทีวีสิบเท่า

คือหล่อขึ้นสมชื่อเลยนะหนุ่มขึ้นสมชื่อจริง
หลายคนนะบอกเอาไว้ว่าสู้กับใครก็ได้อย่าสู้กับพี่หนุ่มกัญชัยเลย
ใครจะไปกล้าสู้คะทั้งความสามารถเอ่ยทั้งความหล่อเหล่าเอ่ย

คำที่ติดปากเมื่อสิบกว่าปีก่อนของพี่หนุ่มคืออะไรรู้ไหม

เหมือนกัน ตบก็ฉีก
พอได้ยินปุ๊บดิฉันอุ๊ยเลย

ก็ติดตามผลงานพี่หนุ่มกันไปก็แล้วกันนะ ใช่ค่ะ